ส่วนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะที่บางแสนชนบุรีเกิดเหตุ
ยิงกันตายเลยนะคะสาเหตุที่เขาบอกว่า
สองคนนี้เคยรู้จักกันมาก่อนเคยทะเลาะกันมาก่อน
แต่วันที่เกิดเหตุมานั่งโต๊ะรับประทานอาหารด้วยกัน
มีการดื่มด้วยกันจนเกิดความมืนเมา
แล้วก็ทะเลาะกันอีกครั้งแล้วยิงกันจนตายเลยนะคะทีนี้นะคะ
หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงเสียชีวิตที่ร้านอาหาร
ชื่อร้านอาหารมุมเมาหลังสถานบันเทิงชื่อดัง
แถวบางแสนชนบุรีตำรวจพร้อมด้วยแพทย์และกู้ภัยลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปเจอร่างของนายประพลชูศรีนอนเสียชีวิตค่ะ
มีรอยกระสุนปืนไม่ทราบขนาดสี่จุดด้วยกัน
หน้าท้องหนึ่งหัวไหล่ซ้ายหนึ่งโหนกแก้มหนึ่งหายปลาร้าหนึ่งนะคะ
นายชัยวัดคงทนอายุ สี่สิบสี่ ปีพยานในที่เกิดเหตุเล่าแบบนี้ค่ะ
คนยิงชื่อว่านายชัยนายชัยเนี่ยมากับน้องชายชื่อเสิร์ชนะคะ
นั่งกินโต๊ะเดียวกับนายประพลผู้ตาย
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงนายชัยโต้เถียงกับนายประพลผู้ตาย
นายชัยวัดเริ่มเห็นท่าไม่ดีเพราะว่าทะเลาะกันรุนแรงมากขึ้น
นายชัยวัดก็เลยพยายามห้ามทั้งสองฝ่ายนะคะ
จากนั้นเห็นนายชัยลุกขึ้น
ก็คิดว่าจะลุกขึ้นมาต่อยนายประพลแต่ไม่ต่อยสิคะ
ควักปืนออกมาจากเอวค่ะกระหน่ำยิงใส่นายประพล
จนนายประพลล้มแน่นิ่งลงไปข้างโต๊ะเลย
จากนั้นนายชัยผู้พี่นายเสิร์ชผู้น้อง
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากที่เกิดเหตุไปเลยนะคะฟังเสียงพยานค่ะ
เขาลุกเขาลุกขึ้นมาจะล่อจะล่อกับพี่ชายชายอะที่
ผมก็ห้ามไม่เอาไม่เอาพวกกันพวกกันพวกกัน
ไอ้ชายมันเดินมา ด่าเอ๋ว่าห้ามนะ เดินแบบมายิงเลยผมว่าเฮ้ยชาย
เอานึกว่าจะต่อยอะไรเงี้ยไม่เอาไม่เอายิงเลยปังปังปัง ไม่ไม่ทันเห็นหรอกเพราะผมห้าม ปืนปืนอยู่ในกระเป๋าหรือไง

แม่และพี่สาวของผู้ตายมาถึงที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกเทียนชัยเลิศมณีทวีทรัพย

ได้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากครอบครัว

บอกว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายชัยเนี่ย

เคยมีเรื่องทะเลาะกันมาแล้วหลายครั้ง
แต่ทีนี้ไม่ทราบจริงว่าคืนนี้
มานั่งกินข้าวมานั่งดื่มโต๊ะเดียวกันได้ยังไง

ก็จะได้เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองคนมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ